ปากซอยสะพานตากศิลป์สิบแปดนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามคู่อริแล้วจ่อยิงหัว

บอกว่าอยากจะแก้แค้นแทนเพื่อนรุ่นพี่
คือเอาอนาคตทิ้งเลยนะคะ

แต่แค่คนละฝั่งกันเท่านั้นเองดูจากภาพกล้องวงจรปิดเห็นไหม
ตีสองยี่สิบหกนาทีค่ะ
ปากซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลปสิบแปดนะคะ
มอเตอร์ไซค์ของกลุ่มคนตายแปดคันขี่ผ่านขึ้น
ไปทางสะพานกรุงเทพแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุ

แล้วก็เป็นอีกสิบยี่สิบคันกรูกันตามไปเลย

โหดเยี่ยมมากนะคะคนก่อเหตุที่ว่าอายุสิบหกปีอะ
เอาปืนกดจ่อเข้าไปที่หัวคนซ้อนแล้วลั่นไกจนเขาล้มกลิ้งลงไปแบบนั้นนะคะ
คนที่ขี่ก็ล้มลงไปพร้อมกันเลย คนตายอายุสิบสี่ปีเองนะคะ
ที่โดนยิงหัวค่ะชื่อโชคค่ะกลุ่มคนก่อเหตุวิ่งกลับมา
จะยิงซ้ำด้วยนะคิงแต่พอดีมีคนอื่นเข้ามาเห็น
เลยกระทืบคนขี่ซ้ำไปรอบหนึ่งก่อน แล้ววิ่งหนีไป
แบบนี้ยังเรียกเยาวชนอยู่ไหมคะเนี่ยการกระทำพฤติกรรมมันโหดเหี้ยมเกินเยาวชนมากๆเลย
หลังเกิดเหตุกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุก็ไลฟ์นะคะ
จะเห็นว่ากลุ่มเพื่อนที่มาด้วยกันโกรธแค้นมากเลย
บอกว่าฝ่ายคนก่อเหตุยิงมั่วเพราะว่าคนตายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย

ทั้งตกใจแล้วก็เสียใจเพราะเพื่อนคือตายค่ะ
ตำรวจสนบุคโลได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ติดตามตัว
รู้มาว่าคนยิงเนี่ยอายุสิบหกปีนะคะ
ก็นำตัวมาสอบปากคำ
มือยิงบอกว่ามาแก้แค้นให้เพื่อนรุ่นพี่ที่เคยถูกกลุ่มคู่
กรณีทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เราส่งคุณสุชาดาลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
คุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าปากซอย

ก่อนที่จะขี่ไล่กันมาจนมุมแล้วก็ไล่ยิงกันแบบนี้
เราได้คุยกับพี่ชายของในโชคผู้ตายนะคะ

ผมเห็นว่ามือยิงไม่ใช่เด็กสิบหกคนนี้

น่าจะเป็นการให้เยาวชนมารับโทษแทนหรือเปล่า

ไม่ใช่มายิงมั่วมาโดนคนที่ไม่รู้เรื่องด้วยแบบนี้
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุดด้วย

พี่ของนายโชคผู้ตายบอกว่า
แต่ถ้าคดีไม่คืบหน้าก็พร้อมไปเอาคืนด้วยตัวเอง
ให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลย รู้จักไหมว่าเป็นใคร ไม่รู้จักพี่แต่เพื่อนของเพื่อนอะผมมีเรื่องแต่พวกผมมันไม่รู้เรื่องอะไรพี่มันบอกว่ามันจะมา
ถล่มงานงานศพน้องผมใช่ไหมพี่แต่ถ้ามันมาผมก็น่าจะจัดพี่เพราะผมไม่ยอมอยู่แล้ว น้องผมถ้าคดีไม่คืบหน้าน้องผมตายฟรีผมก็ไม่ยอมอะ
ตปฐุมวันเป็นสถานที่ตั้งศพน้องโชคนะคะ

น้าสาวของโชคคนตายนะคะ

ทุกคนก็เข้าใจว่าคงออกไปขี่รถเที่ยวเล่นกับเพื่อนตามปกติ
พอรู้เรื่องเนี่ยก็ตกใจกันมากค่ะ
เพราะหลานชายไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ก็คิดว่าน่าจะเป็นการยิงมั่วของฝั่งคนก่อเหตุ

อายุแค่สิบหกปีเนี่ยเอาปืนมาจากไหนเหรอ
แล้วมันต้องยิงต้องฆ่าแกล้งกันขนาดนี้เลยเหรอ เขายิงสาดเขายิงสาดเข้ามาอย่างนั้นยิงเข้ามาโดนใครก็โดนอย่างเงี้ยมันคิดว่ามันถูกแล้วเหรอคะ เห็นบอกว่าถ้าที่จับได้เป็นเยาวชนว่าพกปืนยิงกันสนั่นอย่างนี้เหรอ ใช่เขาไปทำอะไรให้โกรธ
ทางคดีนะคะชุดจับกลุ่มประสานนักประดาน้ำ เขายิงสาม
มหาอาวุธปืนของกลางตามคำให้การของ

ที่ยอมรับว่าเป็นมือยิงนะคะแต่ตำรวจบอกยังหาไม่เจอค่ะ
ก็คุมตัวมาให้พนักงานสอบสวนสนบุคโล ประสานสหวิชาชีพมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
เมืองต้นแจ้งข้อหาแล้วนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับพรบอาวุธปืนก็จะส่งศาลเยาวชนดำเนินคดี
แต่ว่าก็ไม่ได้มีการให้บันทึกภาพในช่วงของการควบคุมตัวการสอบปากคำอะไร
เพราะว่าก็ถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่อายุแค่สิบหกปีเองค่ะ